ศึกสุดที่รัก

ศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ

ก็ถึงเวลาที่ต้องมาขึ้นเวทีกับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชาย

ศึกสุดที่รัก
Si sentirà.
กลับมาสู่ศึกสุดที่รักของเรานะครับ

เห็นแล้วนะครับว่าเกมของเราคืออะไร
เราต้องถามถึงเรื่องของความโรแมนติก

การเอาใจใส่กันในวันพิเศษเนี่ย

งานวันเกิดคุณซื้อเค้กวันเกิดให้

คุณนี่ใจกล้าจริงนอกจากคุณนัก

ตอนนั้นเขาคงโมโหใช้ได้เหมือนกัน
ด้วยเซอร์ไพรส์หลอกเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะโอ้ดีฮะปลอดภัยครับ

จัดวันเกิดให้ให้กับเขากับให้กับแฟน
ครับ คืนนั้นมีแต่อ้วกเต็มไปหมดเลยครับ

ผมก็ผมเป็นคนไม่กินไง

จะออกมาสักทีเราก็โทรรออยู่นั่นแหละ ไม่ไม่จัดอีกแล้วจัด นานๆปีจะมีสักครั้งหนึ่งไม่จัดเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่กันไปเลยนะครับคราวนี้
เรื่องเซอร์ไพรส์ไปแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะบอกนิดนึงว่าเอ่อนักมวยคู่เก่าๆที่เคยมารายการของเรา คุณเอ่อสมรักคำ ครับ

ทำได้ สามกิโลจุดหนึ่ง
คุณคิดว่าสามกิโลกว่านะ
บิดน้ำไปแล้วเนี่ยพวกคุณทำได้เร็วกว่าหรือเปล่า

นี่ไงกำลังรอครับ ฮะ ผมว่า

ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่เรา

โหเป็นยังไงครับหยามกันขนาดนี้

เพราะว่าอันนี้ชื่อเกมว่า

ไปดูกันครับว่าจะท่อมทำอย่างไรกันบ้างครับ

ศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมแรงบิดพิชิตใจ

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องบิดผ้านวมผืนยักษ์
ในกระมังซักผ้าที่เปียกน้ำให้แห้งที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาที
ฝ่ายชายของคู่ใดสามารถบิดผ้าให้เหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะและรับคะแนนสะสมไปสามหัวใจ
เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
คุณจะทำอย่างไรก็ได้ให้ผ้านวมนั้นมันแห้งที่สุดนะครับ
ทั้งสองฝ่ายครับบิดกันไปบิดกันมานะครับ

ภรรยาก็อยู่เชียร์ข้างได้เลยอย่างเต็มที่ระวังเปียกครับ
และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทั้งสองคนจะต้องลงจากสังเวียนรัก
มาจับผ้านวมขึ้นสังเวียนซักกันแล้วล่ะครับ

เอาขึ้นมาอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวใช้เลยเหยียบเข้าไป
ทางด้านคุณสมจิตก็ใช้ footwork ช่วยครับ

คุณเขาซ้ายก็ไม่น้อยหน้าแม่สมเป็นนักมวยกันจริงๆเลย

ด้านภรรยาก็เป็นพี่เลี้ยงคอยเชียร์คอยสอนคอยสั่งกันเต็มที่
เออบิดบิดบิด ลากมาอวดกันด้วย
แล้วมาอวดกัน เฮ้ยคุณไว้เนี่ย
ด้านคุณสมจิตก็ปล่อยนวมเข้ากลางหลังเขาทรายแล้ว
เร็วครับเร็วครับเหลือหกสิบวินาที อาทิ
ไปทั่วเลยฮะ
ต่างฝ่ายต่างเห็นแรงบิดกันเต็มที่เลยล่ะครับ
นี่เอาพาดไหล่

แล้วทั้งสองฝ่ายก็ต้องมาลองชั่งน้ำหนักดูก่อนครับ
ว่าแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไร

ของพี่สมจิตนั้นน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย

สอง สาม วับ

อ่าเอาไปก่อนเอาไปก่อน

ต้องออกให้หมดเพื่อความยุติธรรมของรายการของเรา

กว่าหรือน้อยกว่า วับวับวับ
ต้องมาดูกันล่ะครับว่าในช่วงนาทีสุดท้ายคุณสมจิตจะแก้เกมได้อย่างไร
พร้อม เตรียมตัว ไป เริ่มเลย
นาทีสุดท้ายแล้วต่างฝ่ายก็ต่างงัดเทคนิคกันมาเต็มที่ครับ

เอาพาดพาดคอเลยพาดคอไป เลย เงิน หนึ่งล้านบาทจะเป็นของใครบิดให้หมดยังเหลืออยู่ยังเหลือ อยู่ แล้วอย่า บิดให้โดนน้ำ เอานี่ออกมาก่อนมัน
โอ้

ฝ่ายไหนจะทำน้ำหนักได้ดีกว่ากันล่ะเนี่ย
เอาแล้วนะฮะ ผมบอกว่าทำได้ดีมากพี่สมจิต

ที่ได้เริ่มก่อนพร้อมนะ

และจริงๆแล้วเขาได้อยู่ที่

ไม่ได้แล้วแหละ
หายไปตะกี้นี้เก้าขีดเลยทีเดียว

หนึ่งสองสามวางครับ

พร้อม หนึ่ง สอง สามไป สามจุดหนึ่งสอง
พี่สมจิตเข้าแจ็คพอต
ในนักมวยที่เคยมาในรายการของเรานะฮะ
พี่สามารถพยักอรุณนะฮะ
สมรักคำสิงแล้วก็เขาทรายกาแล็กซี่

นี่ไงดีใจอ่ะ

สมจิตจงจอหอ

ผมเท่า สามจุดหนึ่งสอง เท่าสามารถสมรักใช่ไหม

แต่ผมอายุมากกว่าเขาไงทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วไง
นี่ไงเขาถือว่าเยี่ยมจริงๆอะ

ดังนั้นคนที่จะเข้าถึงรอบแจ็คพอร์ตของเรานะครับ
ก็คือหกหัวใจนะครับที่ทำได้วันนี้ครับ
คุณสมจิตจงจอหอกับคุณอุ๋มครับ
ครับ แล้วครับ

ผมอยากจะรู้จังเลยคุณจะมีคติเตือนใจอะไรยังไง
เวลาเราใช้กันเป็นชีวิตคู่ของเราเวลา
เจออุปสรรคเราจะต้องผ่านมันไปยังไงบ้าง
ก็ใช่เวลามีอุปสรรคต่างนะเรา
เราแก้ปัญหาด้วยการว่าอรุมอร่วยซึ่งกันและกัน

มันจะถึงไปตลอดรอดฝั่งครับ

เหมือนกันเป็นคำตอบที่ดีมาก

ช่วงต่อไปไปดูครับว่าเขาจะคว้าเงินล้านในรายการของเราได้หรือเปล่านะครับ
กับช่วงรักต้องอุ้มช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ที่รัก

แต่ว่ามันเชื่อว่าคุ้นเคยในบ้านประจำอยู่แล้ว
ฉะนั้นเกมพวกนี้จะไม่ยากครับ
ถ้าเราถ้าเราฝึกมาดีแล้วถ้าเรามาซ้อมมาดีครับผม